ส่งไลน์มาบอกกันได้นะคะสถานการณ์เรื่องฝุ่นควัน
เวลาที่เราเรียกว่าฝุ่นจิ๋วมันดูน่ารักนะ
แต่จริงแล้วเนี่ยคือโทษของมันเนี่ยมลพิษมันร้ายจริงนะคะคุณผู้ชม
บางคนคิดว่าเออถ้าสมมติเกิดว่าขึ้นรถ
อย่างรถปรับอากาศมันน่าจะปลอดภัยมันน่าจะโอเค
หรือว่ารถเก่งของเราเองที่เราขับเอง
ฝุ่นมันไม่น่าจะเข้ามาหรือแม้แต่นอนอยู่ในบ้าน

มีการแชร์แล้วจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ

เพจนี้เขาเป็นเพจวาดการ์ตูนล้อเลียนเขาก็ทำคลิปมาค่ะเป็นการทดสอบ
ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปทดสอบตามสถานที่ต่างๆนะ อย่างตอนกลางคื
เนี่ยก็จะไปแถวปิ่นเกล้าบางพลัดเห็นไหมคะอยู่ในระดับที่โอ้โห คือดูสิ ครับ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออมันทำไมมันพุ่งขึ้นเยอะจังเลยคะ
เครื่องพี่เป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าวัดได้อย่างนี้จริง
เออคือเขาบอกว่าจริงตอนแรกก็เห็นอยู่ว่า

แต่พอเดินผ่านพวกรถเข็นรถปิ้งย่างร้านอาหารตามสั่ง
ที่เขามีพวกผัดทอดอยู่ริมถนนเนี่ย
ค่าฝุ่นละอองมันพุ่งพลวดเลย
จากสองหลักมันเพิ่มขึ้นไปสามหลัก
แล้วสามหลักเนี่ยมันไม่ใช่ร้อยสองร้อยไง

ละ สี่ร้อยหกสิบสอง ละ ห้าร้อยสอง แล้วแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็มีการวัดค่าฝุ่น
บนรถปรับอากาศรถเมย์นี่แหละ
หลายคนก็คิดว่าเออขึ้นปอขึ้นรถแอร์
แล้วมันน่าจะโอเคขึ้นน่าจะปลอดภัยจากฝุ่นพิษ
คุณดูสินี่ขณะบนรถป
อนะนี่ร้อยแปดสิบสามใช่ไหม หน้ากากพี่เขาเนี่ยสุดยอดนะ
ใช่ค่ะคือวัดค่าได้สูงที่สุดในคลิปนี้นะ
ช่วงที่อยู่บนรถปอเนี่ยนะคะสองร้อยสิบสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คือในรถปอก็เลยเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นที่มันดูดเข้าไป
แล้วยิ่งผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถแบบนี้
ก็เหมือนกับนั่งอยู่ในถังเก็บฝุ่นของเครื่องอะค่ะ เหรอครับ
ดังนั้นนะคุณผู้ชมต่อให้คุณผู้ชมเดินทางแล้ว
ถ้าเกิดขึ้นบนรถปรับอากาศ
ก็ใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับต้องถึงจุดนั้นเลยเหรอฮะที่บ้านก็ไม่พ้น
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาแชร์กันมา
บอกว่าอยู่ในบ้านแท้นะครับ
แล้วเปิดแอร์นอนในบ้านแท้
ไม่นึกว่าเอาเครื่องวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก
มาวัดปรากฏนะครับว่าพบระดับมลพิษที่อยู่ในบ้าน
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
แม้ในบ้านนี้จะติดแอร์เรียบร้อย
แต่ค่ามลพิษก็ยังสูงใกล้เคียงกับนอกบ้าน
น่าตกใจคือหลังจากเปิดแอร์นอนทั้งคืน
ตื่นเช้ามาฝุ่นพิษได้เข้ามาสะสมในห้องนอน
จนมีค่าพุ่งสูงขึ้นหนักกว่านอกบ้านซะอีก
เรื่องนี้คนแชร์เขาบอกว่าไม่ดราม่านะคะ
คือมันวัดได้แบบนี้จริงจะให้ดิฉันทำยังไง

กลัวคนจะโจมตีว่าจะทำให้กลายเป็นเรื่องตื่นตระหนกหรือเปล่า
ในบ้านยังมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กขนาดนี้เลย
นะครับ นี่แถวบ้านดิฉันนะเขตสะพานสูงนะ
ก็วัดในห้องนอนนะบ้านที่อยู่ติดกับริมถนนเนี่ย
นะคุณค่าฝุ่นละอองอยู่๑๘๐กว่า

แต่อยากให้นักวิชาการมาพูดถึงเรื่องนี้
มาตอบแล้วก็มาชี้แจงเรื่องเหล่านี้อยู่
ว่าอยู่ในบ้านปลอดภัยหรือเปล่านะครับ

พวกฝุ่นละอองขนาดเล็กในเมืองกรุงในปริมณฑลเนี่ย
หลายคนเขาก็ปรับวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ
อย่างนี้เลยปรับตัวได้ดี

คุณผู้ชมเป็นคนขายพวงมาลัย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งไปเจอ
ที่บริเวณสี่แยกพระรามเก้าเรียบด่วนรามอินทรา

คือเหมือนกับเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
แล้วแป๊บเดียวนะที่ขายนะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เพราะว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็จอดซื้อกัน

เพราะว่าตอนนี้ดิฉันเห็นเขาแชร์กันแล้ว
หน้ากากอนามัยยี่ห้อดังเขาทำเรียนแบบกันมาแล้ว

ใช่แล้วเขาขายกันอยู่ในโลกออนไลน์
ของปลอมแบบนี้เราคิดว่ามันกันได้ไง
ก็เอามาใส่แล้วก็เดินไปทั่วเลย
ปรากฏว่ามันกันอะไรไม่ได้ข้างในจะแย่
ครับเมื่อวานนี้ผมไปอุบลราชธานีมาใช่ไหม
จะขึ้นเครื่องกลับสนามบินอุบล

แล้วก็เมื่อเช้าผ่านเส้นลาดพร้าว

มีการฉีดพ่นละอองน้ำลงมาจากสะพานลอยอันนี้น่าสนใจนะ
ถ้าสะพานลอยทุกอันมีแบบนี้หรือว่าทางด่วน
ขอบทางด่วนแล้วมีแบบนี้พ่นลงมาน่าสนใจนะครับ